หลังจากนี้แล้วพักการเมืองต่างก็มีท่าทีแสดงออกมาเยอะแยะมากมายเลย
พักเพื่อไทยเขาเดินหน้าหาเสียงอย่างเต็มสูบเลยนะคะ
หลังจากนี้ไปเขาบอกว่าคือนโยบายหาเสียงของเขาคือ
หัวใจของประชาชนเนี่ยคือหน้าที่ของเราที่จะต้องดูแลนะคะ
ทีนี้แน่นอนนะหลายคนตั้งคำถามว่าเอาแล้วสี่
รัฐมนตรีที่ยังคงทำหน้าที่อยู่แล้วก็เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
ต้องลาออกหรือเปล่าแน่นอนต้องลาออกนะใจเย็นนะคะ
ส่วนนายกรัฐมนตรีล่ะจะมีท่าทียังไงบ้าง
วันนี้นักข่าวของเราก็ไปถามด้วยนะคะว่า
ท่านตัดสินใจเรื่องของอนาคตการเมืองหรือยัง
หลังจากที่พระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งประกาศใช้แล้ว
ท่านทำท่าทำทางเลยค่ะโบกไม้โบกมือนะคะ
แล้วก็ยกนิ้วทำท่าว่าโอเคโอเคสองครั้งให้นักข่าว
หลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปบนตึกไทยคู่ฟ้า
แต่ก็มีรายงานนะครับคุณผู้ชมช่วงท้ายบอกว่า
คือนายกบอกว่าก็เป็นข่าวดีของคนที่อยากเลือกตั้ง
เพราะว่ามีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้ว
สำหรับคนที่อยากเลือกตั้งคงได้เลือกตั้งสมใจ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นทวิตเตอร์ที่ท่านเองก็มีการทวิตด้วยนะคะ
ส่วนดิฉันก็ตามรีทวิตเรียบร้อยแล้วค่ะ
ระบุใจความนะคะบอกว่าพระราชกฤษฎีกาการเลือกตั้งประกาศแล้ว
ผมขอให้ทุกฝ่ายเคารพและเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง
โดยความเรียบร้อยเพื่อความสงบสุขของประเทศ
ทีนี้วันนี้อีกหนึ่งท่านนักข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะคะ
ก็คือมือกฎหมายของรัฐบาลอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ก็นักข่าวก็ไปถามนะคะว่าเอ๊ะหลังจากนี้เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไง
อาจารย์วิษณุก็บอกว่าขึ้นอยู่กับตัวนายกว่าจะตัดสินใจว่าอย่างไร
หลังจากที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งแล้ว
จะประกาศตัวได้ทันทีหรือไม่ว่าจะมีชื่อเป็นนายกของพรรคใด
อันนี้นักข่าวถามนะคะแต่ตามกฎหมายแล้ว
ทุกพักต้องเป็นฝ่ายเสนอชื่อในช่วงเวลาที่เปิดสมัครรับเลือกตั้ง ห้า วัน
และจะต้องไม่เกินวันสุดท้ายแปลง่ายแบบนี้นะคะ
ถามว่าหมายความว่าอะไรสิ่งที่นักข่าวไปถามเนี่ย
อาจารย์วิศนุบอกแบบนี้นะคะสรุปก็คือ
นายกมีเวลาห้าวันที่จะต้องตัดสินใจว่า
อนาคตของท่านจะลงเล่นกลางเมืองหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าหลังจากนี้มีพักการเมืองไปทาบทาม
ให้ท่านมาเป็นหนึ่งในสามรายชื่อที่พักการเมืองจะต้องเสนอ
เพื่อเป็นบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของภักดิ์เนี่ย

หลังจากนี้พักการเมืองมีเวลาห้าวัน
สำหรับเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีของพักตัวเอง
ซึ่งได้สูงสุดคือสามรายชื่ออย่างที่บอกไปค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งคนนักข่าวของเราไปคุยด้วย
ก็คือคุณกรอบศักดิ์ภูตระกูลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ลงสมัครด้วยนะคะ
เป็นสมาชิกพักพลังประชารัฐ
นักข่าวไปถามนะคะว่าเอ๊ะหลังจากนี้ท่านต้องลาออก
คุณกรอบศักดิ์ย้ำว่าหลังประกาศพระราชกฤษฎีกา
ทั้งสี่รัฐมนตรีที่สังกัดพักพลังประชารัฐ
ก็จะต้องมีการหารือกันนะคะ
เพื่อกำหนดวันลาออกที่เหมาะสม

ซึ่งต้องดูว่าติดขัดในเรื่องใดบ้าง

จะต้องไปปรึกษานายสมคิตจตุศรีพิทักษ์
รองนายกรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไร
ขณะนี้บางคนยังติดภารกิจ

จะรายงานให้นายกรัฐมนตรีได้รับทราบตามขั้นตอนค่ะ
การเตรียมหนังสือหรือเตรียมอะไรไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม

พอสี่คนคุยกันแล้วจะมีไปคุยกับท่านนายกต่อด้วยไหมคะ?
คือกระบวนการนะครับเราก็ต้องเรียนท่านนายกให้เรียบร้อย
ในในการตัดสินใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเดี๋ยวจะมีคันลองของมันแล้วก็ขั้นตอนที่เหมาะสมของมัน
ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็อย่างที่บอกครับว่า
สี่รัฐมนตรีเนี่ยก็จะหารือแล้วก็ไปพร้อมกันครับ
ส่วนอีกหนึ่งคำถามนะคะที่บอกว่า
พักที่มีสมาชิกทำงานเป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้
โดยเฉพาะถ้านายกรัฐมนตรีโดดลงมาเล่นการเมืองด้วย
ท่านจะได้เปรียบในเรื่องนี้ไหมนะคะ
นายพุทธิพงศ์ปุณกันโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่ารัฐบาลตอนนี้ก็ถือว่ายังคงมีอำนาจเต็ม
ในการบริหารราชการแผ่นดินตามปกติ
รวมถึงการตรวจราชการของนายกรัฐมนตรี
แต่จะต้องไปทบทวนนะคะเรื่องการจัดประชุมคอรมอสัญจร
ซึ่งเรื่องนี้ได้ฝากให้ฝ่ายกฎหมาย
และนายวิศนุเครืองามให้คำแนะนำอีกครั้ง
อกจากนี้จะมีการปรับแนวทางและรูปแบบ
รายการศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนา

เพื่อความเหมาะสมโดยจะเริ่มเนื้อหาใหม่ให้มี

ขณะที่นายกค่ะต้องระมัดระวังกัน
พูดถึงบางโครงการที่อาจจะมองว่า

รวมถึงนายกและรัฐมนตรีทุกคนด้วย

ในเวลาราชการและไม่สามารถขึ้นเวที
เพื่อชี้นำผู้สมัครได้ค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะชัดเจนแล้ว

เขาก็บอกว่าเตรียมพร้อม
ตอนนี้เต็มร้อยแล้วนะคะที่จะเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง

แถลงแนวนโยบายของพรรค ในวันพรุ่งนี้ทันทีนะคะ
โดยคุณกรอบศักดิ์ภูตระกูลในฐานะโฆษกภักดิ์บอกว่า
นโยบายที่จะแถลงก็จะเป็นกรอบหลักของพัก
รายละเอียดต่างก็จะมีการชี้แจงต่อไป
ในช่วงของการเปิดตัวผู้สมัครสอสอทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
ส่วนพักเพื่อไทยค่ะนายภูมิธรรมเวชยชัยเลยค่ะ
ที่การพักนะคะบอกว่ายืนยันเลย
ภารกิจของพักในการเลือกตั้งครั้งนี้
จะทำงานเป็นทีมเวิร์คยึดหลักคือหัวใจเราคือประชาชน
คือการทำงานให้ประชาชนมีความหวังมีกำลังใจ
และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในทุกระดับชั้น
ส่วนพรรคประชาธิปัตย์นะคะวันนี้โฆษกพรรคก็บอกเลยนะคะ
ก็คือนายธนาชีรวินิตบอกว่า
ประชาธิปัตย์เป็นหนึ่งในพักที่กรกตประกาศว่า
ได้ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในการส่งผู้สมัคร
และขณะนี้บอกได้คำเดียวเลยนะคะว่าอันดับหนึ่ง
บัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของภักดิ์คือ
คุณอภิษฎเวชชาชีวะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมยังพบว่าบรรดานักการเมือง
ตอนนี้ก็ถ้าเกิดไปดูนี่นะคะ
ต่างเริ่มติดป้ายหาเสียงกันอย่างคึกคักนะฮะนี่
ป้ายแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปดูตามกฎของกรกตใช้ไม่ได้แล้วนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคือรองวิศนุบอกว่ายังใช้ได้นะคะ
หลังจากนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตีหนึ่งคืนนี้
ก็จะมีการให้หาเสียงกันตามกรอบของกฎหมายกรกต.

อัธวิทย์สุวรรณภักดีว่าที่ผู้สมัครสสกรุงเทพมหานคร
เขตพญาไทยราชเทวีจตุจักรของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ